งั้นทำใจดีอีกนิดนึงเพราะว่าเรื่องต่อไปก็เกี่ยวกับงู
แต่คราวนี้เป็นงูเห่าเลยคุณผู้ชม
งูเห่าเนี่ยเป็นงูมีพิษแต่ตัวนี้น่ะมันมีสีที่ประหลาดแล้วก็น่ากลัวมากค่ะ
เฮ้ย งูเห่า
งูเห่าไง ค่ะ งูเห่าจริงๆด้วย งูเห่าเนี่ยนะมันส่งเสียงได้นะ
มันส่งเสียงยังไง เอ้าอยากฟังเสียงงูเห่ามีไหมเสียงงูเห่า

คุณผู้ชมรายการเรามีสาระนะ
นี่คือความรู้ใหม่ได้ทราบกันแล้วเนาะ

ชาวบ้านเขาเจอนะคะตามทุ่งนาแล้วมันเลื้อยมาเนี่ยเห็นชัดเลย
เพราะมันเป็นสีขาวก็เลยเรียกว่างูเห่าเผือก
คุณอ้อโพสต์คลิปเอาไว้เป็นคลิปที่ไปเจองูเห่าในที่ทุ่งนา
คือตอนแรกมันโผล่มาแค่หัวไงก็คิดว่าคงไม่เท่าไหร่

แต่ว่าไม่เคยเห็นแล้วก็หายากจริงนะ
ทีนี้คนที่เขาเห็นคลิปนี้หลายคนก็บอก
หรือว่างูตัวนี้จะมาให้โชค

เออใกล้จริงเห็นแววตาปิ๊งเลยทีเดียว

เขาก็อยากจะจับมันออกไปจากพื้นที่นะ
แต่ว่ามันก็คืองูเห่าคุณผู้ชม
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราไปเจองูเห่า
ไม่แนะนำให้ไปเขียอย่างนี้ ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าเราไม่มืออาชีพเดี๋ยวมันจะเสี่ยงอันตราย

ส่วนเรื่องว่ามันเป็นงูเห่าเผือกแล้วจะให้โชคไหม
อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อจริง
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย